นี่ก็ตามหาคนหายอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ

เราก็ยังตามความคืบหน้าให้อยู่นะครับ
คุณพ่อคือคุณพัชระที่อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ได้โพสต์ตามหาน้องฟลุ๊กนะ
น้องฟลุ๊กลูกสาววัยยี่สิบห้าปี
นางสาวกันนิกาช่วยส่งนะครับ
เผื่อใครตามเจอหรือว่าเห็นนะฮะ
จะได้ช่วยกันแจ้งข่าวหน่อยหรือว่าน้องฟลุ๊กดูอยู่นะครับ

พ่อบอกว่าลูกสาวหายไปแล้วก็ไม่กลับมาที่บ้านเลย
หลังจากไปทำบุญทอดกระถิ่นที่กรุงเทพ
เมื่อเจ็ดพฤศจิกายนก็ไปด้วยกันนี่แหละนะ
มีตัวของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะฮะ
ที่เดินทางกลับมาที่บ้านที่นครศรีธรรมราชก่อน

ลูกสาวบอกขออยู่กรุงเทพต่อทำธุระ

เพราะว่าจะไปเปิดร้านกาแฟที่สุราชธานี
แล้วบอกว่าสิบแปดพฤศจิกายนเดี๋ยวจะกลับบ้าน
โดยมีลูกพี่ลูกน้องเนี่ยไปส่งขึ้นรถที่สายใต้ใหม่
จากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยนะฮะ
จนกระทั่งมีร้านอาหารแห่งหนึ่งที่สามพรานนครปฐม
ไปเก็บกระเป๋าเป้ในคลองใกล้ร้านอาหารได้
นี่ฮะพอตรวจดูในกระเป๋าเนี่ย
ไปเจอพวกทรัพย์สินแล้วก็บัตรเนี่ย
ระบุชื่อน้องฟลุ๊กคือนางสาวกันนิกา
แล้วมีชื่อคุณพ่อคือนายพัชระด้วย

ซึ่งกำลังโพสต์ตามหาลูกสาวอยู่
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับพ่อของน้องฟลุ๊กอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อจะถามความคืบหน้าเรื่องการติดตามตัวลูกสาวนะครับ
พ่อบอกว่านี่ก็ยังไม่ได้ข่าวอยู่เหมือนเดิมนะ

กลัวว่าจะเกิดเหตุไม่ดีเกิดขึ้น

เจอกระเป๋าลูกสาวลอยน้ำอยู่เนี่ย

พ่อบอกพ่อก็ยิ่งคิดไปต่างนานา

พ่อบอกว่าอย่างนี้เจ็ดพฤศจิกายน

ถึงบ้านตอนห้าทุ่มที่กรุงเทพ

น้องฟลุ๊กขอพ่อไปเรียนทำขนม

ที่ชื่อกุ้งเป็นคนที่ลูกสาว

แล้วตอนทุ่มนึงคนชื่อกุ้ง

จากนั้นน้องฟลุ๊กขอพ่อไปนอนที่บ้านของกุ้ง

ไปรับน้องฟลุ๊กที่บ้านของกุ้ง

น้องฟลุ๊กกลับมาที่บ้านเอง

เพราะพ่อบอกแหมทำไมไปเรียนทำขนม

ก็กลับมาเคลียร์กันเรื่องร้าน

คือไม่ใช่แบบออกจากบ้านไปทำขนมทำขนม

พ่อบอกว่าคือวันสุดท้ายที่ได้เห็นลูก

ลูกสาวออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้า

คาดว่าจะไปบ้านกุ้งอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
จนสิบเจ็ดพฤศจิกายน

โกรธไหมที่ไม่ได้กลับมาบ้านที่ใต้พร้อมกัน

แพลวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับน้องฟลุ๊ก

แล้วเห็นฟลุ๊กเนี่ยโอนเงินให้ใครบางคน

ว่าฟลุ๊กจะไปขึ้นรถกลับบ้านที่ใต้

นี่ฮะคุณพัชราบอกว่ายอมรับเลยว่าตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงจริงไม่รู้ว่าลูกสาว
เป็นยังไงบ้างกลัวจะถูกหลอก คือยังเชื่อว่าลูกสาวเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
คุณพ่อเลยฝากบอกว่าหากลูกสาวคือน้องฟลุ๊ก ฟังพ่ออยู่ขอให้
รีบติดต่อกลับมาหาพ่อหน่อยเถอะตอนนี้พ่อเองก็พยายามติดต่อ
คนชื่อกุ้งที่ลูกสาวบอกไปเรียนทำขนมด้วย ที่ไปนอนค้างที่
บ้านเขาก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันถูกบล็อกการติดต่อทุกอย่าง
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว
อยากให้ลูกโทรมาแล้วมาคุยรับได้ทุกอย่าง รับได้ทุกอย่าง
เพราะผมเป็นคนที่เปิดฟ่างเมื่อก่อนเขาเคยมีแฟนเป็นธอมพา
มาที่บ้านมานอนที่บ้านผมก็ยังไม่ว่าอะไร รับได้ทุกอย่างรับได้
ทุกอย่างแต่ว่าให้มาทำให้มาคุยกันให้มันรู้เรื่องก่อนให้มัน
เป็นผู้ใหญ่คุยกับกันหน่อยไม่ใช่ทำแบบเด็กเด็กเล่นนะ
ผู้ใหญ่มันจะหัวใจวายตายกันหมดตรงเนี้ย เป็นห่วงมากครับ
ผมไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนผมก็ไม่ได้นอนไอ้เรื่องคิดว่าเขา
จะจะไปหลอกเพราะไอ้ไปฆ่าไปฆ่าผมไม่คิดนะแต่ผม
สงสัยอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าเห็นว่าแพลวมันแจ้งมาทาง
ล่าสุดที่ผมข่าวล่าสุดว่า เงินในบัญชีฟุ๊กมีการโอน
ไปให้เขา ของไทยพาณิชย์ผมก็ไม่รู้ว่าโอนให้ใคร
เราไปที่ร้านอาหารที่สัมพรานนครปฐมที่ไปเจอกระเป๋าเป้ลอย
น้ำอยู่แล้วก็มีชื่อของน้องฟลุ๊กหรือว่าคุณพ่อนะครับ
คุณผู้ชมครับพนักงานที่ไปเจอกระเป๋าเนี่ยบอกว่าตอนนั้น
ทำความสะอาดร้านอยู่เห็นกระเป๋าเนี่ยมันลอยอยู่ในน้ำที่
ติดกับร้าน ก็เลยหยิบขึ้นมาดูไม่มีเอกสารสำคัญแต่มีใบ
นัดแพทย์ นำไปให้ผู้จัดการร้านแล้วก็ค้นหาชื่อเจ้าของบัตร
นะครับก็เลยรู้ว่าเอาเป็นคนหาย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
กระเป๋าใบนี้ลอยมาจากไหนนะฮะเพราะว่าคลองเนี่ยที่หลังร้าน
อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับผู้ที่เจอ

น้ำน้ำมันขึ้นไงป้าก็เลยเดินดูร้านว่าน้ำมันเข้าตรง
ไหนมั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ กระเป๋าอะมันเป็นกระเป๋าสีดำ
ใช่ไหมคะแต่นี่ป้าก็ซักกระเป๋าตากไว้ป้าคิดว่าเป็นกระเป๋าของป้า
ล่วงไปแล้วป้าก็เดินไปดูไปเคลียร์ดูเอามันไม่ใช่ของ
ป้า ไม่ใช่ของป้าทีนี้ป้าก็เอาไม้เขี่ยขึ้นมาดูป้าก็เจอ
แบบ ไอ้ที่ว่าอะไรของในกระเป๋าเขานะคะมันมันอยู่ในนั้นทีนี้ป้าก็
หยิบขึ้นมาดู เปิดดูแล้วมันก็มีพวก ยาเขาอะค่ะป้า
เจอก็เห็นมันลอยไปอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ กระเป๋าใบนี้เนี่ยเรา
สอบถามไปยังญาติของน้องฟลุ๊ก ก็คือน้องที่ไปส่งน้องฟลุ๊ก
ที่สายใต้ใหม่ที่ว่าจะขึ้นรถกลับบ้านที่ใต้สิบแปดพฤศจิกายนน่ะค่ะ
กระเป๋าที่ไปลอยอยู่ในคลองหลังร้านที่สัมพรานนครปฐม ญาติ
ของน้องฟลุ๊กบอกว่านี่คือหนึ่งในสามใบที่น้องฟลุ๊กถือมาในวันนั้นนะฮะ
เป็นหนึ่งในสามใบที่ถือมาด้วยนะครับแต่เธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้
อะไรมากไปกว่าการที่มาส่งน้องฟลุ๊กที่ทางเข้าสถานีขนส่งสาย
ใต้ใหม่นะ หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าน้องฟลุ๊กเนี่ย ขึ้นรถลงใต้
หรือว่าไปไหนหรือไปเจอเพื่อนคนไหนอะไรยังไงหรือเปล่า อ่าคือ ค่ะ
จากน้องฟลุ๊กแล้วติดต่อหาคุณพ่อหน่อยเนี่ยคุณพ่อเป็นห่วง
เนี่ยคือคุณกุ้งถ้าเกิดว่าฟังอยู่อะเนาะ เป็นเพื่อนน่าจะเป็น ใช่
เพื่อนสาวหล่อเป็นธอมที่น้องฟลุ๊กเขาไปทำขนมด้วยอะไรด้วย
เนี่ย คือยังไงถ้าฟังกันอยู่เนี่ยผมว่าคุณกุ้งลองแจ้ง
ข่าวคุณพ่อคุณแม่เขาหน่อย อย่างน้อยให้เขารู้ว่าลูก ใช่ค่ะ
สาวเขายังปลอดภัยยังมีชีวิตอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากกว่านี้ก็ยังดี
แล้ว เรื่องจะคบหากันหรือว่าจะเป็นเพื่อนกันจะทำธุรกิจทำร้านอะไรด้วยกัน
วันหลังมีโอกาสดีแล้วก็น้องฟลุ๊กกับ น้องกุ้งก็มาหาคุณพ่อคุณแม่มาคุยอะไรกันก็ว่ากันไป
เพราะเหมือนที่คุณพ่อบอกค่ะด้วยความที่พอลูกสาวหายตัวไปติดต่อไม่ได้เลย
แล้วสิ่งที่เจอสุดท้ายคือกระเป๋าลอยน้ำตกอยู่ในน้ำอย่างนี้
ทุกอย่างมันแบบพอมันมาบวกกันมันน่าเป็นห่วงมาก
คุณพ่อบอกเลยว่าตอนนี้หัวใจจะวายกันหมดทั้งบ้านนะคะเป็นห่วงกันมาก
ก็ฝากหน่อยนะคะหรือว่าใครมีเบาะแสที่ไปเจอที่ไหนหรืออะไรอย่างนี้
ก็ให้ข้อมูลกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ครับ